แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย

ถูกต้องนะตามชายหาดตามถนน
โอ้โหเต็มไปหมดทั้งพลาสติกทั้งขวดน้ำ

นี่ให้ไปดูที่บริเวณชายหาดกันก่อนนะครับ
เป็นชายหาดบางศักดิ์หมู่เจ็ดตำบลบางม่วง
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะครับ
ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีความสวยงาม

พอสงกรานผ่านพ้นไปกับปัญหาขยะตามมามากมาย
เป็นถุงพลาสติกขวดน้ำเศษอาหารต่าง
วางกองบริเวณตามต้นสนตามริมชายหาด

ทำลายทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรม
หลังจากนี้พบปริมาณนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น

สะสมมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ
ส่วนดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นักวิทยาศาสตร์
ทางทะเลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กของท่านเอง
หลังจากมีการเผยภาพเรื่องของขยะกองโต
จากสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างอุทยานหมู่เกาะช้าง
คุณผู้ชมดูกองพะเนินเทินทึก
โดยระบุข้อความว่าคนไทยคนไปทะเลเยอะขยะยิ่งเยอะ
เจ้าหน้าที่อุทยานก็เหน็ดเหนื่อยมากขึ้น
กันทุกวันเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ทั้งที่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่อุทยานคือ
ดูแลรักษาธรรมชาติห้ามปราม
จับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไปเหยียบปากการัง
ปลาดาวแล้วก็อื่นไม่ใช่ไปเก็บขยะให้พวกเรา
อยากให้พวกเราช่วยน้องคนนี้

ใช้ถุงผ้าใช้ขวดน้ำแบบติดตัว

หากมีใจก็ช่วยกันเก็บขยะแถวนั้นด้วย
คนละชิ้นสองชิ้นลดภาระเจ้าหน้าที่
ช่วยเพิ่มรอยยิ้มให้ทะเลครับ
เป็นภาพจากอุทยานหมู่เกาะช้าง
ขอบคุณน้องที่ช่วยกันเต็มที่ครับนะฮะ
โดยมีผู้ไปโพสต์แสดงความคิดเห็น
แล้วก็นำภาพจากสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
โพสต์เต็มไปหมดเป็นขยะกองโตมากมาย
แล้วก็มีการพูดคุยกันโดยส่วนใหญ่ก็มีความเป็นห่วง
แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวมีจิตสำนึก

ความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติแบบนี้

เก็บขยะกันหน่อยครับเพื่อความสวยงามของธรรมชาติ